มีอุทาหรณ์อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับย้ำเตือนคุณผู้ชมครับ
ร้านไหนที่เปิดร้านขายข้าวขายอาหารต้องระวังแก๊สรั่ว

เป็นร้านขายข้าวต้มนะแล้วปรากฏว่าแก๊สรั่ว
เจ้าของร้านเห็นแล้วจะไปปิดแก๊ส
มันเกิดไฟลุกพลึบขึ้นมาแบบนี้ฮะ
อุ้ ย อุ้ยน่าตกใจมากเลย เนี่ย คุณขวัญคุณผู้ชม
เป็นไรไหมเนี่ย คือไฟคลอกหน้าเฮียเจ้าของร้านครับ
เต็มเต็มเลยอะ คือเฮียเนี่ยรีบเข้าไปเพื่อจะปิดวาล์วแก๊ส
เพราะว่าได้กลิ่นแก๊สรั่วแล้วบวกกับได้ยินเสียงด้วยค่ะ
ระหว่างกำลังหมุนปิดวาวแก๊สเนี่ยมันไฟลุกพลึบขึ้นมา
เมื่อกี้นี้อุ้ยเฮียก็แบบวิ่งอะแล้วไฟมันคลอกหน้าฮะ
ปวดแสบปวดร้อนครับ ตอนนี้อาการสาหัสนะครับเนี่ย อืมโอ้ย
แล้วนอกจากนี้ในร้านนี้เป็นร้านข้าวต้ม มีหลานของเฮีย
แล้วก็คุณป้า สองขวบเป็นผู้ชายครับ ค่ะ โอ้เหรอ
โชคดีว่าเด็กไม่เป็นอะไรเพราะว่าเพิ่งจะอุ้มออกไปจากตรงจุดนี้
แค่แป๊บเดียวก่อนที่ไฟมันจะลุกพลึบนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นร้านข้าวต้มร้านนี้อยู่ในพื้นที่บางละมุงชนบุรีครับ
คนเจ็บคือเฮียวิชัยอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของร้าน
สภาพคือใบหน้าแขนขาถูกไฟคลอกนะฮะ
แสบปวดร้อนครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
แล้วนี่ฮะบริเวณจุดที่เกิดเรื่อง
เจ้าหน้าที่ต้องมาปฐมพยาบาลช่วยเหลือกัน
ป้าแป๊ดป้าแป๊ดเนี่ยเป็นเมียของเฮียครับบอกว่ากำลังเก็บของในร้าน
ได้ยินเสียงเหมือนแก๊สรั่วก็เลยพยายามที่จะไปรีบปิดวาวแก๊ส
แล้วก็ต้องรีบอุ้มหลานน้อยอายุสองขวบออกไปจากจุดนั้นเพราะอันตราย
พออุ้มหลานออกไปเสร็จปั๊บเฮียก็เข้าไปปิด
ลุกพลึบขึ้นมาสวนมากำลังก้มหน้าลงไปด้วยไงเลยโดนเต็มฮะ
โชคดีว่าตอนนี้ถึงมือคุณหมอแล้วนะครับในเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงพัทยาสันนิษฐานว่าสงสัยไอ้วาวข้อต่อถังแก๊สเนี่ยตรงเนี้ย
น่าจะเสื่อมสภาพหรือเปล่าและถึงแม้ว่าจะปิดวาวแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่มันมีแก๊สที่รั่วออกมาก่อนหน้านั้นไง ที่เขาได้กลิ่นได้ยิน เสียง ใช่ใช่ ใช่
และใกล้ๆกันอาจจะมีไฟติดอยู่มันก็เลยบวกกันแล้วลุกพลึบขึ้นมา
เฮียก็เลยบาดเจ็บครับเดี๋ยวขอไปตรวจเช็คอย่างละเอียดอีกครั้ง
เฮียเจ้าของร้านหายไวและทุกบ้านระมัดระวังกันด้วยนะครับ